อุดรธานีครับเกิดเหตุชุลมุนหน้าผับครับ
ผับเลิกแล้วคนกำลังจะกลับบ้าน มีการชกต่อยยกพวกรุมกระทืบรุมทำร้ายกัน ค่ะ
และงานนี้คือเละทั้งคนทั้งรถเลยนะครับเรื่องราวมันมาจากปมรักและความหึงหวงครับ
แฟนเก่าไปเห็นผู้หญิงที่เคยคบหาดูใจควงผู้ชายคนใหม่มาด้วยไม่พอใจ
พาพวกมารุมทำร้ายและนี่คือคลิปหลักฐานครับ
นี่ครับคุณผู้ชมพี่มิ้วเสียงดังเหมือนปืนรัวยิงหลายนัดด้วยนะครับ
เมื่อกี้นี้เหตุการณ์นี้นะครับ คนในเรื่องที่กำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย
แต่ว่าโอ้โหสิ่งที่เขาทำนั้นเสียหายเยอะมากครับ
ไนโก้นามสมมุติครับพาพวกไปกว่ายี่สิบคน
รุมกระทืบรุมตีทั้งคนและทำลายรถกระบะสีขาวคันนี้
ซึ่งจอดอยู่หน้าผับแห่งหนึ่ง ย่านไฮเทค ถนนทหารเขตเทศบาลนครอุดรธานีครับ
เท่าที่สังเกตดูเห็นไหมฮะใช้ทั้งเก้าอี้ใช้ทั้งไม้ฟาดปาใส่รถ
เจ้าหน้าที่ซึ่งเขาใส่เสื้อกั๊กสีดำเข้าไปช่วยห้ามไม่ฟังครับไม่หยุด
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นประมาณ ห้าถึงหก นัด เมื่อกี้นี้ที่คุณผู้ชมและเราทุกคนได้ฟังไปพร้อมๆกัน
พอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั๊บสักพักหนึ่งเหตุการณ์เหมือนจะค่อยเบาลง
แล้วก็แยกย้ายกันไป เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก พฤษภาคมช่วงตีหนึ่งครับ
นี่นะฮะ ดูสภาพความเสียหายของรถหน่อยครับ
หลังจากสิ้นเสียงปืนแล้วคนแยกย้ายกันไปรถเละไปหมดเลย
สภาพกระจกแตกข้าวของข้างในพังกระจุยกระจายนี่สภาพรถนะครับ
แล้วคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยคือนี่ขนาดชิ้นส่วนรถเป็นโลหะนะ
ยังเละขนาดนี้ยังพังขนาดนี้กระจกแตกด้านข้างด้านหน้าด้านหลัง
ส่วนคนไม่ต้องพูดถึงครับคนก็เจ็บ
เราไปคุยกับ ชายหญิงคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกัน
ผู้หญิงสมมุติว่าชื่อ เอ ผู้ชายสมมุติว่าชื่อ บี นะครับอายุ สิบเก้า เท่ากัน
เขายังหวาดกลัวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่เลย
ฝ่ายหญิงที่ชื่อเอบอกว่าคนก่อเหตุเป็นแฟนเก่าของเธอเองครับ
เลิกรากันได้หกเดือนกว่าแล้ว แล้วหนูเนี่ยก็มาเริ่มคบกับคนใหม่
ก็คือผู้ชายคนนี้ที่ชื่อบีนี่แหละ
ไปงานวันเกิดเพื่อนที่ผับดังกล่าว ไปงานวันเกิดที่ผับครับ ค่ะ
กำลังจะกลับแล้วออกมาจากผับเตรียมจะกลับ
จะขี่มอเตอร์ไซค์เพื่อจะกลับบ้าน

พาพวกมา ห้าถึงหก คนมารุมทำร้าย
ในจิลกับในบาสให้ขับกระบะมาช่วยหน่อยบอกพี่ฝั่งนู้นเข้ามาห้าคนหกคน

เสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะให้เอาขับกระบะมาช่วยพอรุ่นพี่มาถึงปรากฏ
ว่าแฟนเก่าของเธอยกพวกมาเยอะกว่าเดิมครับ
รวมแล้วทวีคูณไปกว่า ยี่สิบ คน
แล้วก็ถูกรุมทุบรถกระบะของรุ่นพี่
แล้วก็ลากตัวในจิลและในบาส
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่เธอโทรบอกให้มาช่วยลงจากรถ
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ

ออกมาส่งก็นึกว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกำลังจะถอยรถมอไซค์กลับนี่แหละค่ะ
ก็ โดนปักเข้าให้แฟนหนูก็โดนเข้าที่ตรงข้างหลังอะค่ะ
พอเขาออกมาแล้วพวกมันก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันอยู่โต๊ะด้วยกันเนี่ยมึงเอามันเลย
มันก็วิ่งไปลุมพวกรุ่นพี่หนูพอได้โอกาสพวกหนูก็ขับรถออกมาแจ้งความเลยค่ะ
อะไรมันก็ ผ่านไปแล้วอะ ปล่อยให้แบบว่ามันเป็นแบบปัจจุบันนะครับอย่าไปยึดติดกับอดีตครับ
เนี่ยครับ จริงแล้วพี่เบิร์ตเขาบอกว่าถ้าเลิกกันแล้วก็ควรจะต้องจบกัน
แต่นี่ไม่จบนะฮะเมื่อคืนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสำรวจในพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งครับ
อยู่ตรงข้ามกับผับดังในเมืองอุดรครับบริเวณจุดนี้ครับคุณผู้ชม
บริเวณดังกล่าวเป็นร้านขายของทั่วไปแล้วก็จะมีลานจอดรถอยู่ด้านหน้า
ผับบาร์ต่างๆหลายร้านเขาปิดชั่วคราวครับเพราะว่ามีข่าวลือมาบอกว่า
ฝ่ายปกครองจะลงตรวจ หลายร้านก็เลยปิดชั่วคราว มีเพียงผับชื่อดัง
ที่ยังเปิดให้บริการ แล้วทีมข่าวของเราเนี่ยเมื่อกี้นี้พี่เคี่ยววิมลวันเนี่ยนะฮะสังเกต
สังเกตการณ์ตั้งแต่ช่วงประมาณสักห้าทุ่มครึ่งยาวไปถึงตีหนึ่ง
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยก็ออกมานอกร้านในร้านทุกอย่างปกติมาก
และได้คุยกับนายจิลกับนายบาสครับสองคนซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่ผู้หญิงเขาโทรมาให้ไปช่วย
แล้วพอไปถึงปั๊บโดนลากลงมาจากรถแล้วโดนทำร้ายเนี่ยนะฮะ
จิลเป็นเจ้าของรถกระบะสีขาวครับคันที่พังเละเทะเลย
เขาบอกว่า คุณนักข่าวมาดูนะ กระจกหกบานแตกหมดภายนอกก็เสียหายรอบคัน
มีรอยเลือดบริเวณเบาะหลังด้วยด้านขวาเขาพาพี่เคี่ยวไปดูเลยครับคุณผู้ชม
แล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขากับเพื่อนสามคนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่
ผู้หญิงน้องเออะโทรมาบอกพี่ช่วยหนูหน่อย กลุ่มแฟนเก่าหนูเขายกพวกมาจะทำร้ายหนูกับแฟนเนี่ย
ก็เลยรีบไปเพื่อจะไปช่วยคุยช่วยเคลียร์ครับแต่กลับถูกตะลุมบอล
ตัวเองถูกฟันด้านหลังด้วยนะครับแต่เจ้าตัวบอกว่ามีดฟันไม่เข้า
เจ็บใจมากกว่านั้นก็คือเจ็บใจตรงที่ว่าฝั่งนู้นไปชิงแจ้งความก่อน
กล่าวหาว่าเขาเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเพราะว่าเหมือนกับว่าฝั่งนู้นเองก็เจ็บเหมือนกัน
โชว์บาดแผลให้ดูเป็นแบบนี้ครับ คือมันแบบเป็นรอยเส้นแต่ว่าแผลไม่ได้ลึกไม่ได้เวอะนะครับ อืม
ในจิลหยิบมีดยาวที่ติดรถมาให้นักข่าวดูครับเล่มนี้ พี่มิ้วคุณผู้ชม
ที่มันหงิกงอแบบนี้เหรอคะ ใช่ครับเขายืนยันว่ามีดที่ผมพกเอาไว้มันไม่คม
เอาไปฟันใครได้แล้วดูสภาพสิเป็นแบบนี้ตอนนี้อยากให้มาเคลียร์กันคุยกันดี
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยรับผิดชอบหน่อยเถอะลองฟังเจ้าตัวครับ ผมเห็นเพื่อนโดนทำร้ายโดยที่กลุ่มพวกเขาน่ะเยอะกว่า ก็เลยจะพยายามเข้าไปแยก แล้วก็ดึงตัวเข้ามาแล้วเรา อืม ค่ะ
ก็พยายามที่จะขึ้นรถเพื่อเพื่อหลีกเลี่ยง เพราะว่ามันมันไม่ไหวแล้วเพราะพวกเขาเยอะจริงๆหลังจากที่พวกเราขึ้นรถกันแล้วเนี่ยก็เกิดการตะลุมบอลในรถภายในรถผม มาคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวเรามาคุย เรื่องจุดเริ่มต้นด้วยมันเป็นเพราะอะไรทำไม ทำไมต้องไปทำร้ายน้องพวกผม
นี่คือในจิลนะครับเจ้าของรถกระบะคันที่พังเสียหายและเจ้าตัวก็โดนฟันแต่ไม่เข้า
แต่เพื่อนเขาที่ไปด้วยที่ชื่อบาสครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
คนนี้โดนฟันที่มือเย็บไปยี่สิบเจ็ดเข็มครับ ค่ะ
เจ้าตัวยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับบอกว่าจริงผมตั้งใจจะไปเคลียร์
แต่ไปยังไม่ถึงเลยสุดท้ายโดนรุมทำร้าย
ผมคิดว่าฝั่งนู้นเนี่ย เขามาเที่ยวผับจริงหรือเปล่า
เพราะว่าทำไมพกมาทั้งมีดแล้วมีทั้งปืนด้วย
มาเที่ยวผับต้องพกของเหล่านี้มาเหรออันนี้คือสิ่งที่เขาสงสัยครับ
ทีนี้ในฝั่งของคนก่อเหตุบ้างก็ต้องฟังเขาหน่อย
ไนโก้ว่ายังไงไนโก้วันนี้ไปให้ปากคำกับตำรวจที่โรงพักครับ
แล้วเปิดใจเล่าให้กับพี่เคี่ยวนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟัง
เขายืนยันเลยครับว่าไม่ได้เอาเพื่อนไปรุมทำร้าย
ตามที่ผมถูกกล่าวหาวันที่เกิดเหตุเนี่ยไปงานวันเกิดเพื่อนรุ่นพี่เหมือนกัน
แต่คนละงานกับที่แฟนเก่าผมไปนะวันเกิดเหมือนกันก็จริง
แต่คนละคนละคนละงานห้าทุ่ม เห็นแฟนเก่าควงผู้ชายคนใหม่มา
รับผมก็โมโหผมไม่พอใจมีเรื่องชกต่อยกันแต่มันจบไปแล้ว
ฝ่ายนั้นสิไม่จบไม่ยอมจบโทรตามรุ่นพี่มาทำร้ายผม
เมื่อเพื่อนเห็นว่าฝั่งนู้นเขาจะมารุมแล้วมีอาวุธก็คือมีดมาด้วย
ข้อมูลนี้โก้บอกแบบนี้นะครับเพื่อนผมก็เลยมาช่วย
แล้วยืนยันว่าฝั่งผมมีแค่หมัดและเท้าเท่านั้นไม่ได้พกมีดไม่ได้พกปืนไปเลย
อ้าว แล้วที่จิลกับบาส แล้วโดนฟันใครฟันนะเนี่ย บอกว่ามีอาวุธล่ะ
ส่วนเสียงปืนที่ได้ยินเนี่ยเป็นของกาดของผับที่ยิงขึ้นฟ้าระงับเหตุเท่านั้น
เขาชี้แจงแบบนี้นะครับเจ้าตัวบอกด้วยว่าตอนนี้ตัวเขากับฝั่งคู่กรณี
จับมือขอโทษกันแล้วครับอ้าว จับมือกันแล้วครับรับปากจะไม่ไปราวีกันอีก อ้าวเหรอคะ
ส่วนเรื่องทางคดีขอให้ว่าไปตามกฎหมายก็แล้วกันเพราะผมเองยอมรับก็แจ้งตำรวจ
ฝั่งนู้นเองเขาก็แจ้งตำรวจเหมือนกัน ตอนหาทุ่มนะผมไปมีเรื่องกันกับแฟนใหม่ แฟนใหม่ของผู้สาวนะครับ แล้วบัดนี้ผมตีมันผู้เดียว
แล้ววันนี้เขาจะลงกระบะขั้นขาวมาถือมีดมามาฟันฟันถึงอายผม
คือเอาจริงถ้าสองฝ่ายเขาบอกว่าเขาจับมือกัน
นี้มันก็ดี แต่เรื่องทางคดีมันก็ต้องว่ากันไป ใช่ครับ เพราะว่า
มันมีคนบาดเจ็บใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องราวความเสียหายของรถ
คนครับพี่มิ้วคุณผู้ชมก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกันอ้างว่าเหตุ
การที่เกิดขึ้นเนี่ยที่เราเห็นกันไปในคลิปที่มีคนถ่าย
เอาไว้เป็นหลักฐานก่อนหน้านี้มันเป็นเหตุซึ่งซึ่งหน้าพวกเขาเห็น
ส่วนที่เห็นว่ามีกว่า ยี่สิบ คนเนี่ยคืออย่างนี้นะ กลุ่มเพื่อนที่มา
งานวันเกิดไม่ได้มีการโทรเรียกใครมาเพิ่มเติมเพื่อจะรุมทำ
ร้ายเลยเพราะฝั่งเขาเองก็ถูกทำร้ายเจ็บสองคนแน่อันนี้เพื่อน
ตำรวจหน่อยไหมครับทางคดีตำรวจสพเมืองอุดรธานีเรียกผู้
เสียหายและคู่กรณีมาสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้
เตรียมจะแจ้งข้อหาร่วมกันทะเลาะวิวาท ทำร้ายร่างกายผู้อื่นและ ค่ะ
ความผิดฐานทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นจนเสียหายตำรวจจะทยอย
เรียกคนในคลิปอะฮะที่เห็นทั้งหมดเนี่ยไม่รู้แหละมีกี่คนเบื้อง
ต้นรวมๆกว่า ยี่สิบ คนจะเรียกมาสอบให้หมด แล้วแจ้งข้อหาตามพฤติการ
การก่อเหตุเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมและคำชี้แจง